คงจะต้องยินดีกับชนะทิพย์สงกระสินนะครับหลังจากที่เขานั้นสามารถทำตามความฝันของตัวเอง
แล้วก็ครอบครัวได้สำเร็จสำหรับการเปิดอาคาเดมี่สอนฟุตบอลซึ่งถือว่ายิ่งใหญ่มากๆนะครับ
พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยห้าไร่นะครับลงทุนไปสี่สิบล้านบาท
นี่คือเงินจากน้ำพักน้ำแรงของเจที่เล่นฟุตบอลตั้งแต่เด็กจนถึงตรงนี้
แน่นอนยังไม่ถึงจุดสูงสุดของชนะทิพย์สงกระสินนะครับเชื่อว่าเขายังไปได้อีกไกล
ช่วงเช้าครับมีภาพบรรยากาศก็ร่วมทำบุญ
เลี้ยงพระเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนจะเปิดสนามฟุตบอลชนะทิพย์สปอร์ตคลับ
อย่างเป็นทางการมิดฟิลทีมชาติไทยก็บอกนะครับว่าสนามแห่งนี้เนี่ย
เสร็จมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ก็รอจังหวะแล้วก็เวลาที่ลงตัว
ชนะทิพย์สปอร์ตคลับนั้นเป็นอาคาเดมี่ฟุตบอลที่มีมาตรฐานมีห้องออกกำลังกายอ่า
มีสระว่ายน้ำก็เป็นไปตามความฝันของตัวเองแล้วก็ครอบครัวที่อยากจะสร้าง
นักฟุตบอลฝีเท้าดีขึ้นสู่ทีมชาติในอนาคต
ในช่วงแรกครับก็ยกหน้าที่ให้กับคุณพ่อกล้องพบสงกระสินเนี่ย
ดูแลไปก่อนเพราะว่าตัวเองเนี่ยติดภารกิจในศึกเอเชียนคลับสองพันสิบเก้า
รวมทั้งเจลีกของญี่ปุ่นในฤดูการที่กำลังจะมาถึงนี้แต่แน่นอน
หลังจากที่เจแขวนสตั๊ดไปในควรจะได้เห็นบทบาทของเขาเพิ่มมากขึ้นกับการดูแลนักเตะ
ในฐานะคนที่อยู่เบื้องหลังบ้างนะครับ ช่วงเวลาห้าโมงเย็นที่ผ่านมาครับ
ก็เริ่มเห็นเหมือนกันในโซเชียลมีเดียมีการปล่อยภาพมาก็มีแขกผู้มีเกียรติเดินทางไป
ร่วมแสดงความยินดีนะครับนายก สมาคมกีฬาฟุตบอล
พลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ
สินทวีชัยก็ไปเพื่อนร่วมรุ่นทีมชาติไปด้วยกันหลายต่อหลายคนครับ
ส่วนช่วงค่ำก็เห็นบอกว่าจะอยู่กันต่อนะครับร่วมงาน

เกียวซึ่งเจ้าตัวเนี่ยติดโผสามสิบคนนะครับก็ลุ้นรางวัลแต่ว่า พอเสร็จแล้วเนี่ยก็คงเดินทางกลับมาเพราะว่าต้องเข้ารายงานตัวกับทีมชาติไทยในวันที่สิบเก้าธันวาคมนี้ต่อครับ
เพื่อทำศึกเอเชียนคัพ ส่วน เอ เอฟ ซี ยกให้กับสุภชัยใจเด็ดครับ
นักเตะทีมชาติไทยเป็นหนึ่งในสิบดาวรุ่งที่น่าจับตามองของรายการใน
นาเมนต์เอเชียนคลับที่ ยู เอ อี ซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ ห้า
มกราคมถึงหนึ่งกุมภาพันธ์ปีหน้า เอฟ ซี บอกนะครับว่าเป็นดาวเตะสารพัดประโยชน์นะครับ
ในวัยเพียงแค่ยี่สิบบอกว่าเล่นชุดใหญ่นะครับ
ไม่ได้นานแต่สามารถทำได้ถึงสามประตูในรายการที่เพิ่งผ่านพ้นไปในอาเซียนคัพ
แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยนะครับถือว่าเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมด้วย
สุภาชัยลงเล่นให้กับทีมชาติไทยในชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของมิรวรรณรายวัชเกมแรกคือการอุ่นเครื่องกับฮ่องกง
เจออินเดียหกมกราคมนัดสองเจอบาเรนสิบมกราคมนัดสาม